ของพายุเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง เราต้องอัปเดตกัน ด้วยที่พิจิตรเนี่ยนะคะ รวมถึงเดี๋ยวจะพาไปดูที่ชัยภูมิก่อนไหม ที่ชัยภูมิเนี่ยก็ โอ้โห เรื่องใหญ่ ใช่ ครับ
โอ้โหลมพายุมาฝนตกเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ลองดูเลยค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมพัดถล่มตัวเมืองชายภูมิค่ะ
โอ้โหมาแรงจริงนะคะอันนี้เป็นอิทธิพลร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงค่ำ
ซึ่งส่งผลให้หลังคาโรงจอดรถด้านหลังโรงพยาบาลชัยภูมินะนะ
ตรงนั้นเนี่ยโดนพายุพัดถล่มแล้วคิดดูสิหลังคายาวสี่สิบเมตร
กว้างแปดเมตรใหญ่ไหมคุณผู้ชม
เหมือนเหมือนที่โรงเรียนที่พิจิตรเลยคล้ายๆ

ทับรถของบุคลากรในโรงพยาบาลญาติผู้ป่วย
มีทั้งหลังคายุบเสียหายทั้งคันเสียหายบางส่วนรวมๆแล้วนี่น่าจะหลายล้านนะนะเ จ้าของรถมาเห็นรถตัวเอง ครับ
อยู่ในสภาพแบบนี้เข่าอ่อนเลยแต่คือด้วยความที่มันพัดลงมาเนี่ย
รถจอดอยู่ไม่มีคนอยู่ในรถเลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องเรื่องการเยียวยาเรื่องประกันในการซ่อมแซมความเสียหายต่อไปค่ะ
แข็งพูดตรงนี้พี่เป็นห่วงเลยนะเพราะว่า ประกันภัยเนี่ย
ถ้าจากเขาเรียกอะไรจากภัยธรรมชาติเนี่ย บางทีเนี่ย ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ซื้อเพิ่มเอาไว้ไม่คุ้มครองนะไม่คุ้มครอง
เวลาที่แบบมีคนมาเสนอประกันเราก็จะไม่คิดหรอกว่าเหตุแบบภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
ก็เราจอดอยู่ในร้านจอด ไม่คุ้มครองไฟไหม้น้ำท่วมอะไรอย่างนี้
คือจริงนะถ้าเพิ่มเบี้ยไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมซื้อไปเถอะเดี๋ยวนี้

ใช่ค่ะทีนี้เขยิบไปดูที่พิจิตรกันหน่อยค่ะ
หลังคาโดมโรงเรียนวัดเนินปอที่ถล่มลงมาแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตเจ็ดราย
เป็นผู้ใหญ่สามเด็กสี่เจ็บอีกสิบแปดเนี่ยนะคะในสิบแปดเนี่ยนะคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วแปดคน
แล้วผู้ว่าค่ะผู้ว่าพยนต์อัศวะพิชยนอัศวะพิชยนก็ประกาศนะคะว่าตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ประสบภัย
บ้านเรือนโดยรอบเสียหายเป็นร้อยหลังคาเรือน มีการจัดตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
และมีเกณฑ์ช่วยเหลือนะสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นจะได้รายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
เป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะได้เพิ่มอีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบอาคารโครงสร้าง
ตรงนี้ค่ะมันเป็นโดมกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สูง แปด เมตร
คิดดูสิกว่าที่เขาจะสร้างมาได้ใช้เงินบริจาครวมๆกันเนี่ย รวมแล้วเนี่ยห้าปีจนมาบริจาคเป็นโดมอาคารแบบนี้อืม
อันนี้เป็นสภาพก่อนเกิดเหตุ แล้วขวานี่หลังเกิดเหตุนะคะ เทียบให้ดู
โรงเรียนเองสั่งปิดการเรียนการสอนเมื่อวานนี้และวันนี้จะเปิดการเรียนการสอนตามปกติ
เพราะว่าตัวอาคารเรียนไม่ได้รับความเสียหายแต่เรื่องของการซ่อมแซมเนี่ยก็แน่นอนค่ะ
ต้องรองบประมาณก่อนอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยเนาะ
ของเด็กของครูในโรงเรียนที่ต้องมาสูญเสียทั้งนักการพันโรง ทั้งเด็กนักเรียนไปจากเหตุการณ์นี้ค่ะครับ
คือช่วงนี้เราก็จะรายงานเขาเรียกว่าผลกระทบจากพายุเยอะซะหน่อยคุณผู้ชมฮะ
เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นพวกสิ่งปลูกสร้างที่มันพังลงมา ครับ